ไปดูเหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ

พนักงานส่งน้ำแข็งก็ขนของขึ้นท้ายรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอกลับขึ้นรถสักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มาด้วยความเร็ว

มอเตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายเขาอย่างจังเลยครับ
รถส่งน้ำแข็งเนี่ยเขาเปิดไฟกระพริบเอาไว้แบบนี้ด้วยนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นรุ่งเช้าครับตีห้าครึ่ง
เช้าวันนี้เลยครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
นี่คือถนนกาญจนวนิชเส้นหาดใหญ่สงขลาสายเก่าอะครับ

ก่อนถึงแยกไฟแดงบ้านควนหินประมาณสัก ห้าร้อย เมตร
ก็ไปเจอรถกระบะส่งน้ำแข็งคันที่โดนมอเตอร์ไซค์ชนท้ายนั่นแหละฮะ
และท้ายรถก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ล้มคว่ำ
ใกล้กับมอเตอร์ไซค์พบร่างคนขี่ครับ
เขาเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยครับ
เพราะพุ่งชนเข้าอย่างแรงฮะนี่ครับสภาพชิ้นส่วนกระจัดกระจายถุงน้ำแข็งตกร่วงลงมาเลยนะครับ
คนขับรถส่งน้ำแข็งนายสัจพงศ์บอกว่าเขาทำงานเป็นพนักงานขับรถมาส่งน้ำแข็งของบริษัท
โชคดีว่าเขาเนี่ยเอาน้ำแข็งขึ้นท้ายรถเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับขึ้นรถ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ
มอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนท้ายเข้าอย่างจังในฝั่งท้ายด้านขวาครับ
หลังจากนั้นเองเนี่ยรถก็ถลายไปข้างหน้า ตัวของคนขับรถส่งน้ำแข็งเองเนี่ยเขาขึ้นไปบนรถแล้วด้วย
ยังไม่ทันจะคาดเบลต์อะไรเลยมันมีแรงกระแทกมากระเทือนมาแบบนี้ตัวเขาเองก็บาดเจ็บฮะ
ไปดูท้ายรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่รีบประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
หลังจากนี้คงต้องไปตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตต่อไประมัดระวังด้วยนะครับ